สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆหลังจากผู้ใช้ Twitter ฮะ Let's Go ได้โพสต์คลิปการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งของบ่าวสาวคู่หนึ่ง
โดยระบุว่าขยะเปียกเวดดิ้งนี่ ขโมงโฉงเฉงเลย

ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็เอาชาวเน็ตเนี่ยหัวร้อนไปตามๆกันเลย
คือสิ่งหนึ่งเนี่ยพวกเรากำลังลนลงว่าไม่ให้มีควันพิษ

คือไอ้การถ่ายพรีเวดดิ้งของเบาสาวคู่นี้
นะครับเขานำรถกระบะมาหลายคันเลยมาเบิ้ลเครื่องเนี่ย

แถมยังเบิร์นยางรถจนเกิดควันซ้ำขึ้นมาอีก

คือจะเห็นฉากหลังเป็นเหมือนกับเป็นแค่ไดไอซ์อย่างนั้นมั้ง
ก็จ้างไดไอซ์มาก็พันสองพันดีกว่าวะ
แล้วทำอย่างนี้มันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำจริง

ไม่รู้อะมีการเบิร์นยางด้วย

คนก็เลยบอกเฮ้ยตำรวจขนส่งเทศบาลกรมทางหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อแม่
งานแต่งของใครทำบรรยากาศเหมือนสวรรค์มั้งคะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่ามีคนคนเข้าไปอวยพรเต็มเลยแม่
วยพรอะไรคะอวยพรใช่ไหม
หลังจากเหตุการณ์ขึ้นนะพี่ลองดูคอมเมนต์สิ
อ่านดูคอมเมนต์สิลูก นี่ทำบรรยากาศเหมือนสวรรค์มั้งคะ
แล้วถ้าสมมุติบ้านใครอยู่แถวนั้นเขาจะไม่ด่าพ่อด่าแม่เราเอาเหรอ
ดูสิดูคอมเมนต์สิน้ำมา นะฮะก็เป็นคนก็พูดกันถึงว่า
พรีเวดดิ้งอันนี้มันถูกต้องแล้วเหรออืมนี่เสลอเวอร์วังมากอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยก็ไม่รู้ก็คือต่างต่างนานาคือ
เอาจริงคือถ้าคุณจะทำอย่างนั้นคุณ ไดไอก็ได้เนอะ
ไดไอซ์ต่างจังหวัดมีขายไหม ไม่อยู่ในกราฟิกก็เนียนแม่
ใส่กราฟิกซึ่งไปทำอย่างนี้มันทำลายคิดถึงคนรอบข้าง
บ้านเรือนแถวนั้นล่ะ หนึ่งเสียงต้องมีเสียงเสียงอุบัติอุบาทต้องเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว
เด็กเล็กคนแก่อยู่ล่ะ คิดถึงเขาบ้างไหมแค่นั้นเอง
แต่เป็นงานแต่งงานที่ทัวร์จะลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา